ตกรรมสยองที่เคยเล่าข่าวไปที่บอกว่าฟันชึบทีเดียว

จริงอยู่ห่างจากบ้านนั้นไม่เท่าไหร่เลยสามร้อยเมตร

คือกลิ่นมันเหม็นจนเจ้าหน้าที่ตามเจอค่ะ
อันนี้ให้ดูในคลิปที่ถ่ายไว้ในมือถือ

จริงโอ่งมันสามใบตั้งตั้งเรียงกัน ตั้งปกติ

เฮ้ยแต่ว่าวันนั้นเขาก็หากันจะตายนะ
มีการเดินปูพรมหาในสวนในอะไร

โอ่งตรงนี้ก็อยู่ในสวนยางห่างสามร้อยเมตรเอง
แล้วกระสอบขาวที่เห็นในนั้นนะคะ

คุณผู้ชมเป็นชิ้นส่วนศีรษะของลุงเสงี่ยม

ลุงเสงี่ยมเห็นนามสกุลเป็นรำเนี่ย

แต่ก็มาอยู่ที่กาญจนดิต

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกา

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้เวลาในการหาห้าวัน
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ไปเจอ
ชิ้นส่วนศีรษะของลุงเสงี่ยมอยู่ในโอ่งน้ำ
ที่อยู่ในสวนยางห่างจากบ้านของลุงเสงี่ยมเนี่ย

จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะโอ่งน้ำสามใบที่วางตะแคงอยู่

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเอาโอ่งใบหนึ่งตั้งขึ้นมา
แล้วก็เห็นอุ๊ยมันไม่ใช่โอ่งเปล่านี่นะ
ข้างในมันมีถุงปุ๋ยซ้อนอยู่สองชั้นเป็นกระสอบอยู่
เหมือนก็ห่ออะไรบางอย่างอยู่แต่กลิ่นนี่มันอึ๊บมากเลย
เปิดกระสอบดูปั๊บกลิ่นอึ๊บมันตีเข้ามาค่ะ
แล้วก็เจอชิ้นส่วนศีรษะของลุงเสงี่ยม
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาชิ้นส่วนศีรษะเนี่ยนะคะ
เอาไปชนะสูตรตามขั้นตอนต่อไป แล้วก็คุยกับผู้ใหญ่บ้านด้วย
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการค้นหาเหมือนกัน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งที่ตำบลตะเคียนทองผู้ใหญ่ภัยศาลสองวิหกนี่นะคะ
บอกกับทีมข่าวว่าครอบครัวของลุงเสงี่ยมเนี่ยนะ
มาจากบุรีรำมาถึงสุราช ตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวาน
แล้วก็ทำพิธีขอขมากรรมต่อเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้ลุงเสงี่ยมเองเนี่ยนะช่วยดนจิตดนใจให้เจอหัว
จะได้นำหัวมาแล้วก็มาประกอบพิธีทางศาสนา
หลังจากนั้นแค่แป๊บเดียวชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นมาเลย
โชยมาจากสวนยางก็เลยเดินตามเดินตามไปอะจนไปเจอค่ะ ทั้งสองลูกเลยว่าลูกเดียว ลูกเดียวลูกเดียวที่ว่าเอาศึกษาไว้ วันนี้ที่ได้พามา เป็นผู้นำ
งออกแล้วก็ได้กลิ่น นะครับได้กลิ่นก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาด้วยกันก็ เข้ามาดูผมก็ให้ผมเปิดผมก็เปิดดูว่าใช่หรือไม่ใช่ เนี่ยหลังจาก
ทำพิธีแล้วก็ได้กลิ่นแล้วก็เจอชิ้นส่วนหัวนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางคดีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตำรวจเนี่ยได้คุมตัวในเออายุห้าสิบปีในเอคนนี้นี่เป็นผู้ต้องสงสัยนะ
บ้านอยู่ห่างจากลุงเสงี่ยมประมาณสักสามร้อยเมตรก็เอาตัวของนายเอเนี่ยไปสอบปากคำ
เพราะว่าพฤติกรรมของในเอเนี่ยเสพยา แล้วเขามีความเชื่อพวกลัทธิบูชายันอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
แล้วสิ่งที่ตำรวจเจอเนี่ยเห็นไหมเจอคราบเลือดบนกางเกงยีนบนเสื้อ

ใช่แล้วเสื้อเนี่ยนะดอมคือมันเป็นคราบที่เหลือแบบจาง
เป็นเสื้อที่ซักแล้วแหละแต่ว่าเหมือนกับซักเลือดแล้วออกไม่หมด
ซึ่งตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับนายเอ
เพราะว่านายเอเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการตายของลุงเสงี่ยมเลย
ใช่แล้วเหมือนกับเวลาที่แบบเกิดเหตุฆาตกรรมอะไรทำความสะอาดแล้วล้างพื้นบ้านแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาจะเอาสารอะไรนะลูมิโนล

อยากให้คุณผู้ชมรู้ว่านิติวิทยาศาสตร์มันมีประโยชน์ยังไง